เช้านี้กรุงเทพอากาศดีอยู่นะเนี่ยเหมาะกับการปั่นจักรยานมากเลย
เดี๋ยวพาคุณพ่อไปปั่นจักรยานกันวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานค่ะจะบอกว่ากิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้ในวันพ่อแห่งชาติ
วันนี้ช่วงตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่กรุงเทพมหานคร
ก็คือภาคกลางตอนล่างไปจนถึงภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานแทบจะไม่มีฝนเลย
แต่จุดที่น่าเป็นห่วงที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งไม่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
ก็คือภาคใต้จะเห็นว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะ
ตีห้าห้าสิบห้านาทีโอ้โห มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่มาก
สีแดงแป๊ดเลยค่ะพาดผ่านทางตอนกลางของภาคใต้
แบบนี้แหละค่ะฝนจะตกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
มืดฟ้ามัวดินเหตุผลที่ทำให้ฝนตกภาคใต้ช่วงนี้ค่ะ
จะบอกว่าลมหนาวเนี่ยนะคะเขาก็พัดลงมา
พัดให้หย่อมฝนยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวภาคใต้
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในภาคใต้นะคะ
ตามช่วงเวลาเช้ายังขณะนี้บ่ายเป็นยังไง

มืดฟ้ามัวดินนะคะไม่ต้องออกไปไหนกันเลยทีเดียว
แดดก็ไม่ค่อยมีและฝนจะเป็นได้แบบนี้
ข้ามวันข้ามคืนอาจจะถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ
ต้องตรวจสอบกันรายวันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฝนภาคใต้
วันนี้เป็นห่วงจริงนอกจากเรื่องของฝนที่เป็นห่วงแล้ว
อื้อหือคลื่นก็ไม่ธรรมดาค่ะ
หลายคนบอกว่าวันพ่อแห่งชาติอยากจะพาคุณพ่อไปเที่ยวชายหาดจังเลย
พักก่อนนะคะห้ามค่ะทะเลภาคใต้วันนี้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยค่ะจะเห็นว่าโอ้โห

ส่วนฝั่งอันดามันคลื่นสูงแต่ว่าจะเป็นจุดที่มีฝน

สองฝั่งนี้ของภาคใต้ไปเที่ยวไม่ได้
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลย สองถึงสาม วันนะคะ
ส่วนทะเลที่ไปเที่ยวได้ก็คือแถวชนบุรีระยองจันตราดค่ะ
อุณหภูมิเช้าเช้ามีเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นแหละค่ะ

ส่วนภาคอื่นก็ใช้คำว่าอากาศสบายแล้วกัน

โอ้แดดน่าจะแรงนะคะ
แต่อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่

ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ